ยับฟันฉับฉับฉับฉับทีเดียว หวาดเสียวเหมือนกันนะคะ แต่บอกว่าอย่างนี้ทุกคนเนี่ยนะคะชื่นชอบการแข่งขันนี้มากเลยค่ะนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นดิ
เป็นการแข่งขันฟันมีดค่ะจัดขึ้นในงานส่ง
เสริมแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ชีพของคนในหมู่บ้านนี้ก็ยังตีมีดกันอยู่หลายคน
ก็เลยจัดการแข่งขันขึ้นมาซะเลย
กติกาก็คือผู้เข้าแข่งขันจะต้องหนึ่งละ

สวมแว่นตาป้องกันอันตราย
ใช้มีดมีดอิเน็บมีดอิโต้มีดพระหรือมีดอื่นอะไรก็ได้ที่มีความยาวไม่เกินสิบเจ็ดนิ้ว
ใบมีดความยาวไม่เกินสิบเอ็ดนิ้วความยาวด้ามไม่เกินหกแล้วความกว้างของท้องมีดเนี่ยไม่เกินสามนิ้ว
แต่ว่าจะหนาเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดนะ
พอมาพร้อมกับอาวุธคู่กายแล้วมาเลยค่ะ
ระหว่างการแข่งขันเนี่ยให้ฟันไปเลยตามจุดต่างๆตามด่านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชือกเป็นขวดน้ำเป็นไม้เป็นกระดาษก็แล้วแต่
ฟันดะเลยค่ะคุณแต่มีกติกาสำคัญคือห้ามมีดบิน ห้ามมีด้ แตก ห้ามมีดพังเด็ดขาด โอ แล้วคุณดูสิครับคุณชิสา
แล้วฟันเชือกหูขาดแป๊บเดียวเลยทีเดียว
แล้วซึ่งการแข่งขันนี้จะใช้เวลาประมาณสองร้อยสี่สิบวินาที
เขามีเวลากำหนดเพราะฉะนั้นต้องทำด้วยความเร็วความว่องวัย
ทางคณะกรรมการเขาก็มีด่านให้ทดสอบหลายอย่าง

แต่สุดท้ายแต่ละคนก็เรียกว่าฟันฝ่าอุปสรรคต่างได้จนประสบความสำเร็จนะคะ
เชือกอะคมมากนะคุณดูนี่ดิคมมากหั่นลูกปิงปองอะ
งั้นถ้ามันคมขนาดนี้ขอยืมหน่อยได้ไหม
ทำไมคะยืมมาตัดใจหน่อยนะ
มันมีบางคนตัดใจไม่ค่อยขาดนะ

จะตัดใจอะไรก็คิดดีหน่อย

นะแล้วก็เป็นของดีของพื้นที่จังหวัดแพร่ด้วย
มีโอกาสก็แวะเวียนไปหาซื้อกันละกัน